คุณผู้ชมครับนอกจากปราสาทหินพิมายที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
ยังมีบารายพิมายหรือว่าสระน้ำโบราณขนาดใหญ่
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานสำคัญที่ถูกลืมเลือนนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบารายพิมายพร้อมกันจากรายงานครับ
เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ตามความเชื่อของวัฒนธรรมเขมรโบราณ โดยปกติบารายจะอยู่รอบหรืออยู่ทางทิศตะวันออกของศาสนสถาน เนื่องจากเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการประกอบศาสนพิธี
บารายที่อยู่รอบศาสนสถานนั้นเป็นการจำลองของพระสุเมนที่ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรทั้งสี่ด้าน
เมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นเมืองโบราณในวัฒนธรรมเขมรที่สำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน
มีปราสาทหินพิมายเป็นศูนย์กลางภายในเมือง ซึ่งนอกจากปราสาทหินพิมายแล้ว ยังปรากฏโบราณสถานที่สำคัญประเภทหนึ่ง คือบาราย
หรือที่มีชื่อเรียกว่าบารายพิมาย
โดยแต่เดิมนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อการอุปโภคบริโภคของชุมชนใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรกรรม
บารายพิมายตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองพิมาย เป็นโบราณสถานที่มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด แปดร้อยห้าสิบ เมตร คูณ สองพัน เมตร มีขนาดใหญ่เกือบสองเท่าของเมืองพิมาย
สภาพของบารายพิมายในปัจจุบันมีการสร้างโรงงานแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร การทำนาข้าว พืชสวน พืชไร่ และก่อสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย จนแทบไม่เหลือเขาเดิม ว่าที่นี่เคยเป็นอ่างเก็บน้ำในยุคโบราณ ที่มีอายุเก่าแก่นับพันปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน